คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความรักของเด็กมัธยมที่กระบี่กันหน่อย
มีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งออกจากโรงเรียนไปแล้ว
แต่ชอบน้องผู้หญิงมสี่คนหนึ่งชอบมาก

แต่รู้ว่าเด็กมสี่คนนี้มีผู้ชายมหกอีกคนนึงไปเป็นจีบอยู่

พอรู้ว่ามีผู้ชายอีกคนนึงเป็นเด็กมหกไปติด

ก็จีบแล้วไม่ยอมรับรักนี่มี
มีแฟนอีกคนนึงใช่ไหมมีคนคบใช่ไหมเอาผู้ชาย
มาเคลียร์ซิลุมแทงซะเลย นี่คือทางออกของการแก้ปัญหาของเด็กสมัยนี้ โอ้ยตายแล้ว
คุณผู้ชมนายธรรมวุฒินักเรียนชั้นมหกอายุเพียงสิบแปดปีครับ
ถูกแทงเข้าที่บริเวณไหล่ด้านซ้ายข้างหลังนะฮะบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ครับ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนกว่า ยี่สิบ คนไปยืนรอให้กำลังใจอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินนะครับ
ตำรวจสพเมืองกระบีเข้าไปสอบถามนางสาวเออันนี้เป็นนามสมมุตินะ
เด็กนักเรียนชั้นมสี่อายุสิบหกปีบอกว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นรุ่นพี่ที่ออกจากโรงเรียนไปแล้ว
ชอบเธอแล้วก็พยายามตามจีบเธออยู่นาน
วันที่เกิดเหตุนายธรรมวุฒิพร้อมกับตัวเธอเอง
เพื่อนอีกสักยี่สิบคนนัดกับกลุ่มของผู้ก่อเหตุ
ตกลงปัญหาเรื่องความรักระหว่างคนสามคน
ที่บริเวณริมท่ามเรือในอำเภอเมืองกระบี่
กระทั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา

พยายามกระชากตัวเธอไปจากทางด้านของนายธรรมวุฒิ

ก็ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคน
ทำร้ายมีทั้งมีดมีทั้งปืน
มีหนึ่งในคนร้ายเอามีดแทงเข้ามาที่นายธรรมวุฒิหนึ่งที
อีกคนนึงที่ถือปืนก็คุมเชิงอยู่ไม่ได้ยิงนะฮะแล้ว
ล่าสุดตำรวจก็ทำงานไวตามจับผู้ก่อเหตุ
ได้หนึ่งคนชื่อว่านายทัศนะง่าบุตรอายุยี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็กระสุนปืนลูกซองแปดนัด
แล้วก็จะเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุที่เหลือคือมือแทง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คือดูแล้วก็ฟังแล้วก็ท้อใจอะ

ไม่ต้องยกพวกไปเคลียร์เขานะคะไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสนใจ
อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่หรือว่าสถานการณ์สุ่มเสี่ยงเลย